สภาพอากาศนะคะในมกรากุมภามีนา
ไม่ใช่ตรวจสอบสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวกันหน่อย
คุณผู้ชม ฝนดุแห้งภาคอีสาน
คุณผู้ชมค่ะเนี่ยค่ะตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศเป็นเรื่องสำคัญ
จะเห็นว่ามีกลุ่มเมฆนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นตอนบนของประเทศไทย
ภาคอีสานตอนล่างและภาคใต้ค่ะ

มันเกิดจากการสลายตัวของพายุไลออนร็อก

จากลมหนาวจากประเทศจีนดันเข้าลงมา
แล้วก็เจอลมฝนประจำฤดู
จากทะเลอันดามันพัดขึ้นไป

เพราะฉะนั้นภาคกลางภาคอีสานตอนล่าง
ภาคใต้ตอนบนเตรียมรับมือฝนในช่วงนี้นะคะ

ช่วงเช้าค่ะฝนเนี่ยจะเน้นที่บริเวณภาคอีสานตอนล่างนะคะ
ภาคเหนือตอนล่างและภาคตะวันออก

หลังจากนั้นนะคะพอช่วงบ่ายเต็มพื้นที่เลย

ไล่มาเลยภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ตอนบน

ก็คือภาคใต้ตอนล่างนั่นเองนะคะ
นี่คือลักษณะของฝนที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้นั่นเองนะคะ
พายุไลออนร็อกสลายตัวได้รับผลกระทบ
แล้วก็เนี่ยค่ะคลื่นฝั่งอันดามันที่จะเห็นเป็นสีม่วงช่วงนั้นนะคะ
ช่วงตะกัวป่าพังงาภูเก็ตโอ้โหสูงมากสามเมตรค่ะ

ช่วงที่เป็นสีน้ำเงินอาจจะประมาณสองเมตรด้วยกันนะคะ
ทีนี้เรามาตรวจสอบพายุคอมปอซุกันหน่อยนะคะ

ให้เกิดผลกระทบต่อประเทศไทยอีกครั้งในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะ
คือณวันพรุ่งนี้ค่ะเขาจะพัดขึ้นฝั่งที่เกาะไหหลำ
เราจะต้องตรวจสอบนะคะว่าตอนนี้เขายังคงเป็นโซนร้อน
หรือว่าพัฒนาตัวเองขึ้นเป็นพายุใต้ฝุ่น
เพราะถ้าเป็นไต้ฝุ่นเนี่ยโอ้โหผลกระทบเขาเยอะจริงนะคะ
แล้วหลังจากนั้นค่ะจะพัดขึ้นฝั่งวันพฤหัสบดีนะคะ

ส่วนวันไหนล่ะที่จะเริ่มส่งผลกระทบต่อประเทศไทยนะคะ
เป็นวันเสาร์นั่นเองนะคะเป็นช่วง วันที่สิบหกตุลาคมนะคะ
เพราะฉะนั้นเก็บของขึ้นสู่ที่สูงเลยพี่น้องเอ้ย

ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศแล้ว

เน้นที่ภาคอีสานก็หน่อยเพราะว่าช่วงนี้ ระมัดระวังกัน
นี่คือสภาพของลุ่มน้ำชีค่ะ
ระดับน้ำชีเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนะคะ
ในพื้นที่ตำบลดอนหันอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น

ชาวบ้านทำยังไงล่ะอยากจะออกไปซื้อของ
ลุยน้ำท่วมออกมาค่ะสูงประมาณหัวเข่า
เดินเข้าออกหมู่บ้านแบบนี้เป็นสัปดาห์แล้วเนี่ยบางคนก็จะไปทำงาน
ในพื้นที่ตอนนี้นะคะยังถูกลักษณะเหมือนน้ำล้อมหมู่บ้านไว้อะค่ะ
หลังคาเรือนต้องกลายเป็นผู้อพยพหนีน้ำ
และเริ่มมีอาการน้ำกัดเท้าแล้วเพราะว่าต้องแช่น้ำอยู่แบบนี้นานๆค่ะ

ชาวบ้านลำเชียงไกรกว่าสี่ร้อยหลังคาเรือน

เนื่องจากน้ำมันลดลงแต่มันลดลงช้ามากค่ะ

ผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศเตือนค่ะบอกว่า
อย่าเพิ่งขนของลงจากที่สูง

อาจจะทำให้ฝนตกหนักและเกิดน้ำท่วมฉับพลันอีกครั้งค่ะ
เอาเตือนแบบนี้นะคะตลอดสัปดาห์นี้เลยนะคะ
อีสานภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนนะคะ
ระมัดระวังฝนที่จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องช่วงนี้ด้วยนะคะ

เมื่อไหร่เขาจะมาช่วยน้องวัวของดิฉันเนี่ย
มาละไป กู้ภัยได้โทรไปโดนเลยเด้